ขั้นตอนสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งของการหล่อพระพุทธรูปก็คือการทาน้ำมูลวัวลงบนหุ่นพระขี้ผึ้ง
เป็นขั้นตอนหนึ่งของการหล่อพระแบบโบราณ ซึ่งช่างแต่ละคนก็จะมีกรรมวิธีพื้นบ้านที่แตกต่างกัน
โดยขั้นตอนการทาน้ำมูลวัวนี้ จะทำภายหลังจากติดชนวนขี้ผึ้งแล้ว
ช่างจะต้องใช้น้ำมูลวัวทาซ้ำๆที่องค์พระพุทธรูปสองหรือสามรอบจึงจะเคลือบผิวได้ดี
ด้วยน้ำมูลวัวจะเกาะอยู่กับชั้นผิวของชิ้นงานและทำให้ผิวของเนื้อพระมีความคมชัดมากขึ้น
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน